นำเสนอกันบ่อยช่วงนี้ก็คือเรื่องของช้างเนาะ

เราพาไปดูช้างมาหลายเชือกหลายที่แล้วคุณผู้ชม
แต่ขาประจำเจ้าเชือกนี้พลายบุญช่วยช้างป่าละอู
บุกครัวชาวบ้านคุณจำได้ไหม
คราวนี้บุกมาที่บ้านหลังเดิมอีกแล้ว

ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
มันมีอะไรให้กินนักหนาก็ไม่รู้นะ มาอีกแล้ว

วเลย
โอ้คุณจำได้ไหมคือภาพนี้กลายเป็นไว รัลมาแล้ว ช่วงหนึ่งไม่ได้กลัวเลย

ในช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดนะเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง

เพจเฟซบุ๊คอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หนึ่ง
เขาโพสต์เหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่เจ้าตัวนี้ก็คือพลายบุญช่วยช้างป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
คือเขาบุกมันต้องใช้คำว่ามันบุกมาในบ้านแห่งนี้
แล้วมันกลายเป็นขาประจำไปแล้ว

ทำข้าวของตกหล่นป้อง

มันยังไม่แห้งอะคราวก่อนรูใหญ่กว่านี้คุณจำได้ไหม
คราวก่อนก็คือลอยเนี่ยกว้างออกมา
ที่มันมาบุกมาพังทลายกำแพงห้องครัวไปแล้วรอบหนึ่งอะนะครับ
รอบนี้ ก็คือซ่อม แล้วครัวเนี่ยพยายามซ่อมแล้วเอาอีก แล้ว
ปูนยังไม่แห้งดีเลยแตกอีกแล้ว โอ้ตายแล้ว นั่นดิ
แต่ครั้งนี้คุณคะครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่รู้ไหม
ครั้งที่สาม ครั้งที่สามนะคะ สามแล้วเหรอ
บ้านนี้คือบ้านของคุณรัชดาวันพึ่งประสบพรอายุยี่สิบเก้าปี
เขาอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านเฉลิมพระเกียรติพัฒนา
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปเลยหลังจากที่ดูเนี่ยนะคะ
ครั้งแรกมันบุกมาและเป็นข่าวคลึกโครมไปเนี่ยยี่สิบมิถุนายน
ตอนนั้นน่ะหลังเกิดเหตุอย่างที่คุณชนะบอกลอยปูนยังไม่แห้งเพราะว่า
เขาให้เจ้าหน้าที่มาช่วยซ่อมกำแพงบ้านให้
อันนี้คลิปเก่าเห็นไหมรูใหญ่ป่ะ
เบอร์เลยเบอร์เรอเลยคือครัวแทบพังอะค่ะ
แล้วพอซ่อมไปแล้วเนี่ยพลายบุญช่วยก็กลับมาซ้ำที่รูเดิมอะคุณ
อันนี้คลิปยี่สิบมิถุนานะแล้วดูคลิปล่าสุดที่เกิดขึ้นอะ
คือเธอบอกว่าแล้วส่วนใหญ่มันจะมาตอนกลางคืน
ก็คือตอนที่เธอหลับอยู่ภายในครอบครัวกับครอบครัว
แล้วตกใจตื่นเฮ้ยน้องก็ตกใจตื่น อย่างนี้คุณ มันไม่ได้กลัว นะ
แล้วก็โครมคลามโครมคลามในครัวรู้เลยเสียงโครมคลามแบบนี้เสียงเดิม
พลายบุญช่วยจ้ะเจ้าถิ่นจ้ะตัวเดิมจ้ะมาแล้ว
วิธีการนะคือมันจะใช้หัวมันดันกำแพงปูนในห้องครัว
ตรงช่องเดิมเลยค่ะเอาหัวดันดันดันดันดันนะ
แล้วก็เอางวงล้วงเอาอะไรรู้ไหมคุณ อะไรครับ
หมี่กึ่งสำเร็จรูปแป้งมันแล้วก็น้ำมันพืชแบบถุง โอ้ย
กินน้ำมันด้วยเหรอ ไม่มันกินเข้าไปเลยอะสิ มันเอาไปทำอาหารเหรอ
นั่นน่ะดิ แล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไม่ทันจะต้มเลยเดี๋ยวมันอืดในท้องนะ
มันคงเอากลับไปฝากแม่ที่บ้าน แต่จริงแล้วเนี่ยคุณค่ะ
คือทางผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรชบุรีเนี่ยนะคะ
นายพิชัยวัชระวงภัยบูลท่านได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่
เข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านของผู้เสียหายแล้วก็มอบวัสดุซ่อมแซมบ้านพักเพิ่มเติม นี่นี่มาแล้ว
แล้วก็ รายงานให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ทราบนะคะ
เพื่อจะดำเนินแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่มาหากินในชุมชนเวลากลางคืน
แล้วก็สร้างความเสียหายส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาระหว่างช้างกับคน
คือก่อนหน้านี้เราจะได้ยินข่าวผลกระทบเรื่องของช้างป่าบุกมากินพืชผักทำลายข้าวของ พวกพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
ตอนนั้นก็เป็นปัญหาแล้วใช่ไหมเขาก็จะต้องมีการล้อมรั้วกั้นรั้วอะไรกันแต่คราวนี้ คือมันช้างมันแบบมัน advance แล้วอะ
มันไม่มันไม่บุกไปกินพืชผลทางการเกษตร

มันไปอ๋อมันรู้ว่าที่นี่มีอาหารชัวร์ คุณจำได้ไหมคือ ดิฉันว่ามันก็คงเรียนรู้ว่าตรงเนี้ยมันเคยมา แล้วมันมีอาหารแล้วมันมาแล้วมันเคยได้ ดิฉันก็ไม่รู้จะจะแนะนำยังไงอืมอืม ครับเออ
ทำเป็นครัวเปิดเลยดีกว่าไหม ตอนแรก เป็นครัว ปิดไง เปิด กำแพงมันหมดทุกอย่างเลยเนี่ยครัวเปิด ครัว เปิดคือเปิดกำแพงไป เลย มันจะได้ไม่ต้องซ่อมกำแพงบ่อยๆ อยากกินอะไรก็กวาดไปเลย
สิ อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่อะเขาช่วยก็แล้วกันในเรื่องของแบบว่าป้องกันช้างป่าแต่ดิฉันเจอช้างอีกเชือกหนึ่งนะ มานั่งซ่อมกำแพงกันอยู่
เจอช้างเชือกไหน อีกแล้วเหรอ โอ้ตัวเนี้ยบุกมาอีกแล้ว ใช่คุณดูนะ นี่ ไหน
อันนี้เพื่ออะไร แล้วคุณมาหลอกถ่ายคลิปผมเพื่อไปเอาไปทำเป็นคลิปแบบนี้
ไม่ดิฉันเจอช้างบุกมาช้างเชือกนี้น่ากลัวนะคะใครเจอวิ่งหนีเลยนะคะอันตรายเป็นพิษเป็นภัยต่อสังคม ใครดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราจะไปอัพโหลดแล้วก็ลงใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวตามไปกดไลค์กดแชร์กดประจานกันได้นะครับ